วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่คุณสามารถเช็คดวงของคุณไปพร้อมๆกับแขกรับเชิญของเรา
ถึงแม้ว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้อาจจะมีอายุน้อยสักหน่อย

บางคนอาจจะต้องเริ่มบทมาจากเด็กเรียบร้อยเด็กอะไร อืม
แต่อันนี้แรงมาตลอด

เอามาน้องกวันปันค่า

มาดูเอาดวงมาดู พ่อแม่

แต่ดูคราวนี้ออกสื่อเลยนะ สื่อหมดเลยนะ
ถ้าสมมุติบอกว่าจะ return กับแฟนเก่าอะ
สมมุติจะพูดถึงดาราที่แรง

ใช่แล้วคนก็เลยติดภาพจากข่าวว่าหนูเป็นคนแรง

แล้วเครียดไหมเวลามีข่าวของปันปันแรงๆออกไปหนูเครียดไหม
เครียดค่ะเครียดก็คือพอยิ่งมีข่าวคนก็ยิ่งติดภาพเราแบบนั้นไปเรื่อย
เพราะว่าคนไม่ได้รู้จักเราเขาดูภาพเราจากในข่าว

ไม่ทำใจ เป็นกำลังใจให้หนูไหม
เป็นค่ะเป็นคือพ่อแม่ก็พูดตลอดว่าแบบเออเขาอยู่ข้างเรานะ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ยังเป็นลูกแม่ตลอดนะ

เป็นคนยังไงตัวตนของปันปันจริงเป็นคนยังไง
หนูเป็นคนยอมคนนะจริงแล้วอะ
เป็นคนอาจจะไม่ได้สู้คนขนาดนั้น

คือเราในความคิดเราคือสู้ไปแล้วเราได้อะไรขึ้นมา

สมมุติว่ามีคนมาด่าเรามีคนมาว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็อืมก็
ก็ด่าสิเราจะไม่ใช่สายแบบ ไปด่า กลับ หรืออะไรอย่างนี้รักความยุติธรรมไหม

เห็นไหมเออเออ

แรงหรือไม่แรงเราไม่รู้
ตลกติ๊งต้องเราไม่รู้

ดวงเท่า

ดวงเท่านั้นที่จะบอกว่าปันปันเป็นคนยังไงอะ

ทะลุทะลวงถึงดวงดาวเลยกับสาวน้อยคนนี้

พระอาทิตย์และพระจันทร์อยู่ร่วมองศากันนะ

ปันปันด่าปันปันว่าแต่ไกล

จริง โอ้โห เฮ้ยฉันทำงานเองแล้วฉัน

ก็จะแบบคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งมั่น

สมมติวันเกิดไม่ไม่เคยนะกราบ

อาย งั้นปันต้องระวังมากเลยนะ
ระวังที่จะไปถูกกอดจากคนนอกบ้าน นั่น

รักอันบริสุทธิ์และอารมณ์ไข้